ที่ภาคเหนือเองก็เขาบอกว่าอากาศร้อนนะอากาศร้อนสักพักหนึ่งอบอ้าวแป๊บเดียวพายุพัดกระหน่ำเลยนะฮะอย่างที่นครพนมเองคุณผู้ชมครับก็เจอพายุฤดูร้อนพัดกระหน่ำนะฮะมีลมพายุหมุนแล้วก็มีลูกเห็บตกแล้วก็มีควายถูกฟ้าผ่าตายไปสามตัวด้วยภาพที่เห็นเนี่ยเป็นลมแรงมากนะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่นครพนมมีฝนฟ้าค่ะคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกในบาง
พื้นที่เพราะว่าอากาศมันแปรปรวนตอนแรกเนี่ยอากาศร้อนอุณหภูมิสูงกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียสหนักสุดในพื้นที่บ้านตาลกุดนะฮะพื้นที่หมู่แปดแล้วก็หมู่สามของตำบลโพงแพงนะครับอำเภอธาตุพนม
ถูกลมพายุหมุนพัดถล่มบ้านบริเวณของประชาชนเสียหายไปหลายหลังแล้วพัดเป็นชั่วโมง
รวมแล้วกว่าห้าสิบหลังคาเรือนครับ
เสาไฟฟ้าแรงสูงหักโค้นไปสิบต้นไฟดับทั้งหมู่บ้าน
ขณะเดียวกันพื้นที่ใกล้เคียงอย่างตำบลนางงามของอำเภอเรนุนครเอง
ตายไปสามตัวก็เสียหายเป็นแสน
ส่วนที่อุบลราชธานีเกิดพายุลูกเห็บตกในพื้นที่เหมือนกัน
ทำให้บ้านเรือนพังแบบนี้ถูกหอบหลังคงหลังคากันไป
ลูกเห็บก็ตกใส่บ้านเรือนบางส่วนก็มีพายุหมุนพัดหลังคาหอบเสียหายกันไป
ไฟก็ดับการไฟฟ้าต้องรีบเข้าไปแก้ไขไปรีบเคลียร์แล้วก็จ่ายไฟให้กับประชาชนนะครับ
ทางด้านของชาวบ้านในพื้นที่บ้านโพมูลนะครับของตำบลคำน้ำแซ่บที่วารินชำราบครับ
เดือนก็บอกว่าขณะที่เล่นอยู่ในบ้านเห็นแล้วอู้ทำไมฟ้ามันแดง
ไอ้ฟ้าแดงเนี่ยคุณผู้ชมเป็นที่มาของพายุกำลังจะก่อตัวต้องจำไว้ให้ดีเลย
นะฮะสักพักหนึ่งมีเสียงเหมือนพายุหมุนวีวีเข้ามาปะทะตัวบ้านครับ
แล้วก็ดึงเอาหลังคาหลุดลอยไปสักพักหนึ่งลูกเห็บก็ตกลงมาอีกตามมาด้วยฝนอีก
โอ้มันเยอะแยะไปหมดเลยกระหน่ำอยู่กว่าสามสิบนาทีฮะก็เสียหายกันไปนะครับ
อีสานขึ้นเหนือไปที่เชียงใหม่ครับตั้งแต่ห้าโมงเย็นของเมื่อวาน
พายุฝนฟ้าขนองแล้วก็มาด้วยลูกเห็บคุณผู้ชมดูเนี่ยเหมือนจะสวยนะ
ขาวโพนเลย เออเป็นขั้นบันไดนะที่ม่อนแจ่มเนี่ยแต่ว่ามันคือลูกเห็บตกนะ
เยอะมากเออเท่ากับเหรียญห้าเหรียญสิบเนี่ยนะฮะแล้วตกเป็นครึ่งชั่วโมงขาวโพลน
แล้วตรงนี้มันเป็นที่พักเยอะนะรีทรงรีสอร์ทกระจงกระโจมโดมอะไรเนี่ย
มันก็ตกก็พังเสียหายกันไปนะฮะเบื้องต้นก็ยังไม่ได้เข้าไปตรวจสอบ
แล้วก็ยังไม่ได้รายงานความเสียหายว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
ล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศฉบับที่ สาม เตรียมพร้อมเลยครับ
เมษายนภาคเหนือของเรานะฮะก็จะเกิดพายุฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรง
ลูกเห็บตกแล้วก็อาจจะมีฝนฟ้าขนองเกิดฟ้าและฟ้าผ่าได้ในบางพื้นที่
ผลกระทบจะเกิดจากภาคอีสานไล่ไปตั้งแต่เหนือลงมาอีสานมาภาคตะวันออกก็จะเจอในบางส่วนนะฮะ
ขอให้ประชาชนระวังพายุฤดูร้อนที่จะอาจจะเกิดขึ้นในช่วงนี้ระวังอย่าอยู่ที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่
สิ่งปลูกสร้างที่ไม่มั่นคงแข็งแรงอาจจะพังถล่มลงมาทับจนเดือดร้อน
แล้วก็อาจจะบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตได้นะครับ
มีคุณผู้ชมหลายท่านแสดงความคิดเห็นผ่านไลฟ์สดมาบอกว่าฝนตกเยอะมาก